กับตลกดังคนนี้พี่หม่ำค่ะ
งานเข้าจนได้ค่ะหนังเรื่องใหม่

เรื่องนี้มันมีดาราด้วยนอกจากดา

เป็นหนังรักอีสานนะคะก็เป็นรักต่างวัย
พี่หม่ำเนี่ยรับบทตำรวจแล้วน้องธัญญาเนี่ยคือพี่แจ๊กกะรีนเล่นด้วยเป็นพี่สาว

มีครอบครัวมีพี่น้องสามคน
นี่ไงนี่ไงนี่ไงดาราท่านหนึ่ง อ่าใช่
อันนี้บวงสวงก่อนหน้านี้แล้วคุณผู้ชมนะคะ
ก็รักต่างวัยที่บอกเนี่ยคือพี่หม่ำรับบทเป็นจ่าดาบ
แต่ปิ๊งรักกันเฉยไม่มีอะไรคุณผู้ชมนี่นะคะ
เสื้อเขียวก็ไปบวงสวงด้วยค่ะ
ซึ่งพี่หม่ำบอกว่าโอ้ยไม่มีเลยที่เขาบอกว่าภาคผู้เยาว์อะไรอย่าง
ไม่ได้ขนาดนั้นพี่หม่ำเปิดใจนะคะบอกว่าไปดูหนังก่อน
เพราะว่าไม่ได้นำเสนออะไรแบบนั้นเลยค่ะ
แล้วจริงบทจ่าดาบเนี่ยคือติดต่อใครรู้ไหมคะ

ส่วนน้องธัญญาเนี่ยอายุในรุ่นราวคาวหลานแล้วค่ะ
คือไม่มีคือพี่หม่ำปกติแล้วฉากกอดแกเขิน

ไปดูในโรงเอาละกันคุณผู้ชมจริงแปดกันยาค่ะไปฟังเสียงหน่อยค่ะ
ใสเลยไม่ได้มีภาคผู้เยาว์เลย
ทุกอย่างมันต้องมาดูในหนังอันนี้ก็สุภาพบุรุษนะ
ไอ้นั่นก็รักเนื้อรักนวลสงวนตัว
จะให้พี่บินเล่นนะ บินบรือฤทธิ์เล่นเล่นนะ
แต่ช่วงนั้นพี่บินเขาติดเรื่องน้ำท่วมปี

สองธัญญาหน้ามันเปลี่ยนเลยอะ

คือหนังมันเลื่อนมาสามรอบแล้วคุณผู้ชมถ่ายตั้งแต่ปีหกสองค่ะ
ถามถึงโปรเจกต์หนังเรื่องใหม่ของพี่หม่ำค่ะ
มีสองเรื่องค่ะหญิงแย้มกับอีเยือนนี่

อีกหนึ่งเรื่องเป็นการโคจรมาเจอกันอีกครั้ง
ของหม่ำเท่งโหน่งค่ะมหาชัยไทยบ้านค่ะ
ตอนนี้กำลังเคลียร์คิวตลกซุปตาทั้งสามคน
เพื่อถ่ายทำให้เสร็จภายในปีนี้ค่ะ
หญิงแย้มกับอีเยือนแล้วก็มหาชัยกับไทยบ้านไป
ไปปลายปลายปีหน้าก็คงฉายปลายปีนู้นแหละ
เท่าที่ดูหญิงแย้มกับเยอะตลกทั้งหมดเลย

พี่หม่ำไปผ่าตัดตาวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนี่
มีคนรีวิวให้ก็คือพี่โหน่งค่ะ

มาแล้วนะคะตาใหม่ของตาม่ำค่ะ

ไม่ได้ว่าจะเสริมหล่ออะไรนะ
เขาทำเพื่อแบบว่าให้เห็นอะไรชัดขึ้น
ต้องนะคะก็ขอให้ไอ้มัมหายไวด้วยจ้า